เรื่องของคดีครูจอมทรัพย์คุณผู้ชมครับ
ตำรวจนครพนมเขามีการส่งสำนวนสรุปคดีของครูจอมทรัพย์นะฮะ
เพิ่มอีกเก้าคนนะครับในการส่งฟ้อง
มั่นใจนะครับว่าหลักฐานนั้นสามารถเอาผิดได้ครับ
ที่ห้องประชุมตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมครับ
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
เป็นประธานประชุมคณะทำงานเกี่ยวกับการดำเนินคดี
กับผู้ร่วมขบวนการช่วยครูจอมทรัพย์เพื่อไปสรุปสำนวนครับ
ส่วนพยานหลักฐานอายการก็พิจารณาฟ้องศาลจังหวัดนครพนม
โดยในวันนี้ได้สรุปจำนวนพยานหลักฐานให้อายการเพิ่มอีกครบ
ทั้งหมดจำนวนเก้าคนครับจากผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ซึ่งก็ได้สรุปสำนวนส่งอายการไปแล้วสองคน
คือนายสับวาปีแล้วก็ภรรยาก็คือนางจันวาปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนที่เหลือ เก้า คนนะคะ ก็คือนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
นายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋อง
ทั้งสองคนนี้ยังถูกควบคุมตัวชั่วคราว
เนื่องจากสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
หลังถูกนำตัวไปฝากขังและอยู่ในช่วงฝากขังผลัดที่สาม
มีระยะเวลาฝากขังทั้งหมดสี่ผลัด
ผลัดละ สิบสอง วันนะคะ
รายที่สามนายนิรันดร์แสนเมืองโคตรสามีครูจอมทรัพย์ค่ะ
ก็คือนางทัศนีหานพยักษ์เป็นพยาน
คือนางทองเรศวงศรีชาเป็นพยาน
คือนางสาววาสนาเพชรทองเป็นหลานสาวครูจอมทรัพย์
คือนายรจนาจันทรัฐเพื่อนครูจอมทรัพย์

แล้วก็คนที่เก้าค่ะนายธนัทสุขตลอดปีเป็นทนายความส่วนตัว
ทั้งหมดก็อยู่ระหว่างการฝากขัง
แต่ว่าสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อรอการพิจารณาค่ะ
ทางนี้ทางตำรวจยืนยันนะครับว่าการสอบสวนสรุปสำนวนคำให้การทั้งหมด
มั่นใจว่ามีหลักฐานชัดเจนครับ

สามารถเอาผิดผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้อย่างแน่นอน
ซึ่งก็มีเอกสารหลักฐานสรุปเป็นสำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หน้า
หลังจากนี้ก็ต้องรอขั้นตอนอายการพิจารณาครับ
ในการส่งฟ้องศาลจังหวัดนครพนม

มีระยะเวลาการดำเนินการตามกฎหมาย
จำนวนสี่ผัดผัดละสิบสองวันรวมสี่สิบแปดวัน
ใช้ระยะเวลารวมทั้งหมดนะครับสามสิบเก้าวัน

หากยังไม่แล้วเสร็จอายการยังสามารถขยายระยะเวลาได้ครับขึ้นอยู่กับการพิจารณาของอายการ
ตำรวจส่งเอกสารหลักฐานการสอบปากคำไปยังปปชเพื่อพิจารณาชี้มูล
แล้วก็จะต้องรอผลการสรุปจากปปชหากจะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ